เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามกีฬาโครงการเอื้ออาทรในจังหวัดปทุมธานีนะคะค่ะ
เกิดจากการที่ประตูมันมาล้มทับเด็กอายุเก้าขวบ
ที่เขาไปขี่รถจักรยานอยู่แถวนั้นในช่วงเย็นนะคะ
คือเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้คือเด็กเก้าขวบปั่นจักรยานอยู่
แล้วเสียหลักล้มลงล้มและในขณะที่ล้มเนี่ย

คือพยายามจะยึดเพื่อให้ตัวเองไม่ล้มตามรถจักรยานไปด้วย
แต่สุดท้าย ประตูล้มทับได้รับบาดเจ็บนะคะ
ผู้ปกครองก็เลยไปร้องนิติบุคคลบอกว่าอยากจะให้เข้ามาเยียวยาหน่อย
นิติบุคคลพาไปโรงพยาบาลนะ
จ่ายค่าทำแผลให้ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ครั้งเดียวเท่านั้น
แต่พอครั้งที่สองผู้ปกครองอยากให้เยียวยาอีก
ติบุคคลบอกว่าไม่ละถ้าอยากได้ไปฟ้องเอา
และแถมดูถูกด้วยว่าหน้าตาอย่างนี้ไม่มีทางไปฟ้องได้หรอก

ไม่มีเงินไปจ้างทนายมาสู้คดีหรอก
ผู้ปกครองก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนต่อตำรวจนะคะ
ผู้ปกครองพร้อมกับทนายความค่ะได้พาเด็กชายเก้าขวบ
ที่เจออุบัติเหตุประตูล้มทับ
ไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนิติบุคคล
โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรในอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีค่ะ
หลังจากที่เด็กเก้าขวบซึ่งเป็นลูกชาย
ได้รับบาดเจ็บถูกรั้วกั้นสนามกีฬา
ล้มทับได้รับบาดเจ็บหลายแห่ง
แต่ไม่ได้รับการเยียวยาค่ะ
นางสาวสุพรทิพย์สุภโชคทวีพิบูลแม่ของเด็กนะคะ
เล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้น
กันยายนที่ผ่านมาช่วงเย็นค่ะห้าโมงเย็น
ลูกชายก็ออกไปปั่นจักรยานเล่น
แต่พอขากลับบ้านค่ะเดินมารถจักรยานก็ไม่มีนะคะ
และก็สังเกตที่หน้าลูกบอกเอ้าทำไมมีเลือดไหล

ลูกชายก็เลยเล่าให้ฟังว่าปั่นจักรยานเล่น
บริเวณรอบนอกของสนามกีฬา
จากนั้นจักรยานสะดุดก้อนหินล้มลง
ตัวเองก็เลยเอามือไปจับที่รั้วเพื่อรั้งตัวไม่ให้ล้ม
ทีนี้รู้ว่าเหล็กมันหักแล้วก็พังลงมา
ทับร่างของเด็กเก้าขวบคนนี้นะคะ

ก็คือพยายามคลานออกมาแล้วก็เดินกลับบ้าน

สิ่งที่น้องเก้าขวบคนนี้ได้รับบาดเจ็บก็คือ
คิ้วซ้ายแตกนะคะปากแตกฟันบิ่นไปหนึ่งซี่

และที่หลังก็มีแผลสองจุดด้วยกัน
ก็ได้ไปหานิติบุคคลของหมู่บ้านค่ะ
ซึ่งนิติก็ได้พาไปรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ครั้งแรกที่พาไปเนี่ยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท
หลังจากนั้นค่ะนิติบุคคลและผู้ดูแลโครงการก่อสร้าง
เกี่ยวกับรั้วสนามกีฬาก็ไม่ได้มาดูแล
แม้แต่สอบถามอาการบาดเจ็บของลูกชายก็ไม่เคย
พอไปสอบถามอีกครั้งหนึ่งกลับพูดจาดูถูกเหยียดหยาม
ธรรมนองที่บอกว่าฝ่ายผู้เสียหาย
ไม่มีเงินที่จะไปต่อสู้คดีเรียกร้องค่าเสียหายได้หรอก
ซึ่งผู้ปกครองบอกว่าหากพูดจากันดีหรือว่ามาติดต่ออย่างต่อเนื่อง
จะไม่เอาความอย่างแน่นอนแต่ถ้าทำแบบนี้นะคะแจ้งความเลยค่ะ เราอยากให้เขามา
และหรือให้เขามาเยียวยาบ้างเพราะว่าเด็กอะ บาดเจ็บเยอะ บาดเจ็บที่ไหนบ้าง ค่ะ ที่บริเวณ ใกล้ๆดวงตาโหนกแก้ม แล้วที่ปากฟันบินที่หลังตรงเอวที่หัวเข่าสองข้าง ค่ะ
นิติบุคคลเข้าไปเยี่ยมเราอย่างนี้เขาพูดแบบว่า
เขาบอกว่า คุณคุณคุณที่จริงผมไม่ต้องรับผิดชอบก็ได้เพราะลูกคุณสน
แล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าถ้าคุณฟ้องร้องคดี
คุณไปแจ้งตำรวจเนี่ยคุณก็สู้เขาไม่ได้
เพราะว่าคุณไม่มีเหมือนไม่มีเงินอะไรอย่างนี้
ตำรวจรับเรื่องไว้นะคะแล้วก็บอกทางครอบครัว
บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีก็คือทางนิติบุคคลมาสอบปากคำ
และจะนัดให้ทั้งสองฝ่ายก็คือครอบครัวและนิติ
มาเจรจากลายเกลี่ยหาข้อยุติในภายหลังค่ะ
สงสารน้องเขานะน้องเขาเก้าขวบแล้ว
ถ้าฟันหน้าเนี่ยบิ่นไปแล้วเป็นฟันแท้นี่คือต้องทำฟันใหม่เลยนะคุณ